คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเลือดร้อนในพื้นที่เมืองเก่าพระนครศรีอยุธยากันบ้าง
รอบนี้มีการขี่มอเตอร์ไซค์ยกพวกไปไล่ปาระเบิดปิงปองใส่คู่อริอะค่ะ
สุดท้ายโอ้โหไม่ไหวตำรวจไล่ล่าจับกลุ่มแบบนี้เลยค่ะ
ปีนหน ระวังมันล้มอ้วน
โอ้ยไม่ทัน
ต้นมุ่งหน้าบางกะปิทำให้รถเก๋ง
บีบแตรด้วยอ้วนระวังมันล้ม
เบรกเบรกไม่จอด ไม่จอด จอดบอกเปิดกระจก
ดับแล้ว ดับแล้ว

ไอ้เก่งจัง
โอ้โหเก่งจังคะ

เร่งเครื่องบิดคันเร่งหลบหนีแบบนี้

แหกด่านเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างที่เหมือนกับอยู่กลางถนน
แล้วก็ไล่แบบนี้ไประยะทางยาวพอสมควรนะคะ
นี่คือนาทีไล่ล่าสุดระทึกของตำรวจสภนครหลวง
เพื่อที่จะสกัดจับวัยรุ่นวันหาแต่เรื่องค่ะ
ก็เหมือนกับขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไม่คิดชีวิตนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าในพื้นที่เนี่ยคือเหมือนกับเขาขี่จากถนนหลัก
จนกระทั่งเข้าไปในซอยเปลี่ยวเพื่อหลบหนี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสามทุ่มที่ผ่านมานะคะ
ปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นเนื่องจากที่วัยรุ่นสองกลุ่ม
คือเริ่มต้นมันมีวัยรุ่นสองกลุ่ม

ใช้ระเบิดปิงปองปลาใส่กันที่บริเวณสี่แยกในพื้นที่ตำบลบางระกำอำเภอนครหลวง
ทีนี้ในที่เกิดเหตุจุดนี้ค่ะ
ก็มีร่องรอยระเบิดบนถนนนี่
คือระเบิดที่วัยรุ่นนำมาปากันนั่นน่ะระเบิดปิงปองนะคะ
ด้านกู้ภัยที่อยู่ประจำจุดดังกล่าวก็บอกว่าวัยรุ่นสองกลุ่มนี้นะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แบบโอ้โหยกแก๊งกันเลย
อาวุธครบมือขี่ไล่ล่า
แล้วก็มีการปาระเบิดตุ้มสี่ถึงห้าครั้งนะคะ
สุดท้ายกู้ภัยต้องประสานตำรวจเข้าระงับเหตุแบบนี้
ฟังเสียงกู้ภัยที่อยู่ประจำจุดเกิดเหตุหน่อยค่ะ
สามอะได้ยิน สามรอบเหรอสามรอบ

ปลาหน้าป้อมกู้ภัย อืม อ๋อปลาหน้าป้อมกู้ภัยเหรอ
นี่แหละค่ะเยาวชนวัยรุ่นนะคะ

ทีนี้วัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับ
ใช้ถนนเส้นเปลี่ยวซอยแบบนี้ที่เปลี่ยวเนี่ยในการหลบหนี
แล้วก็มีการทิ้งหมวกกันน็อกทิ้งมีดดาย่าเอาไว้ข้างทาง
ฝ่ายสืบสวนชุดตำรวจมือดีต่างๆก็จะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
เพื่อตามหาเจ้าของต่อไปนี่ค่ะมีดดายาหมวกกันน็อกของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
หลังจากนี้ตำรวจก็จะดำเนินการตามกฎหมายเพื่อตามล่าเยาวชนกลุ่มนี้ต่อไปนะคะ